ส่วนที่ฉะเชิงเซาครับคุณผู้ชมคุณขวัญครับ
มีคุณลุงเก็บของเก่าเขาก็เดินอยู่บริเวณ
ริมช่องทางของถนนไหล่ซ้ายของถนน
ปรากฏว่าถูกแท็กซี่ชน

แล้วใกล้ๆกันกับรอยครูดที่บริเวณริมทางนี่

ช่วงสายที่ผ่านมาครับตำรวจสภบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
รับแจ้งว่ามีคนถูกรถชนตาย
จุดเกิดเหตุนี่คือถนนบางนาตราดหรือว่าถนนเทพรัฐนะครับ
ช่วงกมสี่สิบเก้าช่องทางด่วนขาเข้าชนบุรี
ที่เกิดเหตุเนี่ยนอกจากเจอศพของคุณลุงเก็บของเก่าแล้ว
ก็เจอแท็กซี่สีชมพูทะเบียนกรุงเทพครับ
ดูสภาพสิครับโอ้โหกระจกด้านหน้านี่คือ ร้าวแตกแบบนี้นะครับ
คนขับไม่ได้หนีไปไหนคนขับชื่อว่านายเจริญอายุหกสิบหก

สภาพรถแตกเสียหายกระจกด้านหน้า
และใกล้กันก็เจอศพของคุณลุงเก็บของเก่า
คนขับแท็กซี่คันดังกล่าวบอกว่าคือเขาเนี่ยขับรถมุ่งหน้าเข้าชนบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุไม่ทันเห็นไม่ทันสังเกตว่ามีคนเดินอยู่ริมถนน
บริเวณไหลทางของถนนรู้อีกทีก็คือชนเข้าไปอย่างจังแล้ว

ผู้ตายเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดี
ก็จะเห็นภาพคุ้นตาก็คือเขาจะเดินเก็บของเก่าแบบนี้

ที่ผ่านมานั้นไม่เคยเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้มาก่อน
รอบนี้อาจจะเป็นคราวเคราะห์ด้วยชาวบ้านเขาบอกกัน
คือคนขับแท็กซี่ก็อาจจะไม่ทันเห็นไม่ทันสังเกตด้วยนะครับ

ตำรวจนั้นเร่งตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม
เพื่อประกอบสำนวนคดีดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เสียใจด้วยอีกครั้งและขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์นะคะ
ไปถึงเนี่ยคือเป็นนักเรียนด้วยนะคะ
นักเรียนหญิงบาดเจ็บแล้วก็เจ็บสาหัสด้วย
มีชาวบ้านด้วยที่บอกว่าได้รับบาดเจ็บ นะคะเป็นอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ

นอนอยู่กลางถนนแบบนั้นนักเรียนสองคนชาวบ้านหนึ่งคน
แล้วก็หนึ่งในนักเรียนที่รับบาดเจ็บเนี่ยสาหัสนะคะ
เลือดออกปากจมูกตรงบริเวณ
เสื้อน้องนักเรียนเนี่ยคือคราบเลือดนี่เต็มไปหมดเลย
ถูกเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะคะ

กู้ภัยมีการประสานตำรวจเข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์นี้
ยังไม่รู้ไม่แน่ชัดว่าตกลงแล้วเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เลยชนกันแบบนี้แบบจัง
เดี๋ยวต้องไปดูว่ากล้องวงจรปิดตามถนนเนี่ย

ตอนนี้ต้องรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นก่อนนะคะ